สถานการณ์โควิดขี้คายแบบนี้จะชวนคุณผู้ชม
แล้วคุณสองคนนะคะมาก้าวหน้าสามและก้าวหลังสอง

จังหวะให้มันสามช่านิดนึงนะคะให้มัน

นี่ลูกทุ่งสาวแคนดี้รากแก่นค่ะแฮปปี้สุดเลย

ใช้แบบไซส์มินิไปตรงไหนก็ได้หลายคนยังไม่รู้
วันนี้แหละได้รู้กันเดี๋ยวเผื่อจะจ้างงานเธอด้วยก็แล้วกันเนาะ
เจ้าภาพหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าพี่แคนดี้เองนะทำธุรกิจรถแห่ค่ะ
เวนสร้างความสุขตามสถานที่ต่างนะมาหลายปีแล้ว
โดยรถแห่ของพี่แคนดี้นะก็ไม่ได้เป็นคันใหญ่โตคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่ภาพที่เห็นเลยเพราะว่ายุคมันประหยัดอะเนาะ

ลูกค้าชอบคันแบบเล็กกระทัดรัดน่ารักแบบนี้
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเอาเครื่องเสียงมาติดนะคะ

ใช่คุณผู้ชมใครสนใจทักไลน์ไปหาพี่แคนดี้ได้เลยนะคะ
รับรองว่าจวดกันแน่นอนมันสนุกกันแน่นอน

ที่พี่แคนดี้เนี่ยเขาตั้งใจทำก็แล้วกัน
ออกมาหลายงานแล้วนะเป็นแบบว่ากระบะรถซิ่งแบบนี้นะคะ
มีเครื่องเสียงติดเต็มเลยอะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
อันนี้มันเลยใจชื้นแล้วมันทุกอย่างมันกลับมา
คืองานเล็กงานงานเล็กงานกลางเนี่ยไปได้เลยนะคะ

ก็คือให้บริการสำหรับเราต้องปรับเปลี่ยนตามตามโลกเนอะ

ช่วงนี้นะคะเหมือนเขาจะผ่อนผันมากขึ้นนะคะตามสถานที่บันเทิงต่างก็ต้องติดตามกันได้นะคะ
อยากจ้างอยาก entertain เอาเลยค่ะไลน์ไปเลยจ้าที่แคนดี้รากแก่น
พื้นที่ท้ายกระบะนิดเดียวก็พอได้โยกกันได้นะ